เหตุนี้นะคะดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
คราวนี้เป็นข่าวเฉาในแวดวงผ้าเหลือง

เป็นหลวงตาวัดดังค่ะคุณ

หลักฐานนี่โอ้โหเต็มมือถือเต็มเครื่องเลยค่ะ
ไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวค่ะ
เดี๋ยวไอ้ขอ ที่นี่ ลูกเดียวเนาะ อันนี้ของหลวงตาใช่ไหม ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่เนี่ยผมตรวจผมเปิด อันนี้ของหลวงตาไหม เอออันนี้เด็กผู้หญิงอยู่ไหน ของหลวงตาเลย ใช่ใช่ ใช่ มันย้ายไปแล้วอุดรแล้ว มันสามารถดูอวัยวะเพศตาได้นั่นน่ะถ้าไม่โกหกอะใช่ใช่เป็นของตาไหม
อันนี้อันนี้ฝังมุกด้วยเห็นปะ ของอันนี้มัน อันนี้เป็นของตาปะเนี่ย ถ่ายรูปคงไม่ได้ ลืมไป
หลวงตาอันนี้อันนี้เป็นภาพของหลวงตากับเด็กน้อยผู้หญิงใช่ไหม

อยู่ที่นี่
โอ้โหคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ถามหลวงตาเลยนี่ของหลวงตาใช่ไหม
แล้วภาพน่ะก็เป็นอวัยวะเพศของหลวงตาคือมันเห็นแล้วก็รู้อะค่ะ
ทีนี้ นาทีนี้ที่คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะ
ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะ

เขาก็นำกำลังชุดสืบตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ยนะ
รวมถึงชุดสืบตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มตัวหลวงตาคือพระอธิการถนอม ครุธรรมโมอายุหกสิบหกปีค่ะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลประสิทธิตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ถามว่างานนี้ทำไมบิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องเข้าไปเองนะฮะจริงๆ บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเปิดปฏิบัติการกวาดล้าง สื่อลามกอ่ นาจารเด็กนะฮะสามสิบจุดยี่สิบสองจังหวัดทั่วประเทศ ค่ะ ใช
และทีนี้มีการสืบทราบเรื่องราวต่างนะฮะเรื่องของการคุกคามทางเพศการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยปฏิบัติการนี้ฮะ
จับกลุ่มสื่อลามกอนาจารย์
แล้วก็นี่มีสื่อที่หลุดลอดออกไป
บอกว่ามาจากวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด

เพราะว่าถือว่าเป็นสารที่แห่งหนึ่งที่บอกว่าโอ้โห
มีสิ่งลามกอนาจารย์หลุดเข้าไปจากการตรวจสอบได้

ใช่ค่ะแหมพอดูหลักฐานจากมือถือของหลวงตา
หลวงตาก็ยอมจำนวนด้วยหลักฐานล่ะค่ะ

กระทำอนาจารย์เด็กหญิงในกุฏิเอาไว้ด้วย
แล้วก็มีรูปอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่เลย

อกจากนั้นยังมีคลิปโป๊ะอื่นอีกเพียบเต็มเครื่องไปหมดเลยนะคะ
หลวงตาเนี่ยบวชมาสิบเก้าพันศา
แล้วยอมรับนะว่าได้ถ่ายภาพถ่ายคลิปกระทำอนาจารย์เด็กหญิงจริง

ทำมาแล้วหลายครั้งมีเด็กหญิงที่เป็นพี่น้องกันคนโต
เด็กหญิงอายุแปดขวบแต่ว่าคนน้องเนี่ยสามขวบ
ขวบก็ถูกกระทำอนาจารย์ค่ะ
เพราะว่าหลวงตาใช้วิธีการแบบนี้เอาขนมมาล่อ
ให้พี่น้องให้เด็กหญิงเข้ามาในกุฏิ
ทีนี้พอมีการเอาขนมเอาเงินมาล่อ
หลังจากนั้นเข้ามาถึงแล้วหลวงตาจะให้เด็กถอดกางเกงออก
หลวงตาบอกว่าหลวงตาไม่ได้ข่มขืนนะ
แต่หลังจากที่เด็กถอดกางเกงแล้ว
ใช้อวัยวะเพศถูไถไม่ได้มีการสอดใส่อะไรเข้าไป
หลังจากนั้นหลวงตาก็ให้เงินให้ขนมกับเด็ก
บอกให้เด็กอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร
ทีนี้พอมีหลักฐานทุกอย่างมัดตัวชัด
เจ้าหน้าที่ก็นำหลวงตาไปศึกอะค่ะแล้วก็แจ้งข้อหา
ข้อหาเนี่ยเกี่ยวกับการพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดา
แล้วก็เรื่องของการกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็มีการนำคลิปโป๊ภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวหลวงตาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าปฏิบัติการครั้งนี้ในการกวาดล้าง
สื่อลามกอนาจารย์เด็ก สามสิบจุดยี่สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศ
จากกรณีของที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่เข้าไปควบคุมตัวหลวงตา

มันยังมีนะฮะตัวอย่างที่ถูกจับอีกนะฮะ
อย่างเช่นจังหวัดตราดสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหา
เป็นอดีตข้าราชการพมเลยนะคุณนะ

ก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงแล้วก็เก็บภาพเอาไว้แบล็คเมย์เหยื่อนะครับ
ตำรวจได้ดำเนินการจับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกตัวอย่างหนึ่งที่หนองคาย
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นครูโรงเรียนปฐมคุณ
ใช่ มีภาพลามกของเด็กผู้หญิงไม่ต่ำกว่า

คลิปคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกทุกรายที่มีการจับกลุ่มและมีการสืบสวนขยายผล
ครั้งนี้นะฮะต้องดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์การค้าประเวณี
ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กเยาวชนและสตรี
ให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด

ใช่ นี่ดิฉันมานั่งไล่ดูนะ
แต่ละเคสที่เข้าไปบุกจับกลุ่มนี่โอ้โหมันเป็นเรื่องสะเทือนใจทั้งนั้นเลย